เขาบอกว่าเห็ดร้อนสร้างรายได้ดี

เออต้องเพาะปลูกยังไง

ติดตามกันเลยในช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย

มากันที่สมจิตฟาร์มเห็ดกะบิน
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบล
นนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ใช้พื้นที่บริเวณบ้านทำฟาร์มเห็ดร้อนและเห็ดเย็น
ซึ่งเห็ดร้อนจะชอบอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนชื้น
อย่างเช่นเห็ดขอนดำเห็ดขอนขาวและเห็ดบด

ส่วนเห็ดตระกูลเย็นล่ะมีอะไรบ้างครับ
เห็ดตระกูลเย็นค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย
นางฟ้าภูฐาน เป่าฮื้อนางลม หลินจือค่ะ
โดยคุณสมจิตบอกว่าการเพาะเห็ดนั้นไม่ยาก
โดยเริ่มจากการใช้วัสดุจากขี้เลื่อยไม้ยางพารา
หรือไม้เบนจพันธุ์ปูนขาวรำข้าว
และธาตุอาหารต่างผสมให้เข้ากัน
จากนั้นก็นำมาบรรจุใส่ถุงนำสำลีอุดแล้วปิดฝา
ซึ่งจะช่วยป้องกันแมลงและเก็บความชื้นด้วยครับ
หลังจากนั้นก็นำถุงเห็ดไปนึ่งด้วยโรงนึ่งไอน้ำ
อันนี้นึ่งแบบใช้น้ำค่ะร้อยสิบองศา

หลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะทำการหยอดหัวเชื้อข้าวฟ่าง
ใส่ลงถุง ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด
และก่อนจะหยอดเนี่ยจะต้องมีการฉีดแอลกอฮอลฆ่าเชื้อก่อนนะครับ

เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำถุงเห็ดไปบ่ม สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
แล้วนำไปใส่โรงเรือนที่เก็บความชื้นพร้อมกับรดน้ำทุกวัน
ว่าแต่รถเวลาไหนบ้างครับ
หน้าร้อนอย่างนี้ก็สามเวลาเช้ากลางวันเย็น

เมื่อเห็ดออกดอกแล้วก็จะเก็บขายที่ตลาด
ซึ่งการเพาะเห็ดขายของคุณสมจิตเนี่ยสามารถสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวว้า
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ว้าว เห็ดนะ ไม่มันมีเห็ดร้อนแล้วมันก็มีเห็ดเย็น

ลองดูเผื่อจะได้ไอเดียสำหรับใครที่สนใจ
แต่ว่าการเพาะเห็ดเอาจริงต้องศึกษาหาข้อมูล
แล้วก็เรื่องของความสะอาดหรือว่าอุณหภูมิเนี่ย
สำคัญมากนะคะไปดู